ก็มักจะมีข่าวกับสาวก็ไม่ได้เยอะแต่คนจะรู้ว่าเจ้าชู้มาก

มักจะหยอดหยอดก่อนพฤติกรรมแบบแฟนไม่เรียกแฟน
แต่พอไม่อยากสารต่อก็จะหายไปเอง

คนนี้ดัง มีงานตลอด

ล่าสุดแหล่งข่าวของเดียนเขาเล่ามาว่า
ฮีมักจะชอบหยอดตัวประกอบ แล้วก็นักแสดงหน้าใหม่ในสังกัด หรือนอก
สังกัดที่เจอเสมอๆนี่แหละออกแนวให้ติวหรือช่วยนี่เธอมาต่อบทมาติวกันหน่อยสิ จากนั้นพอเด็กติดกับดัก ปุ๊บพี่ อืม
ก็สารต่อขอเบอร์โทรศัพท์นางว่า

แล้วก็จะดูแล take care แบบแฟน

แต่ด้านคู่จิ้นของฮีที่แฟนคิดกันว่าคบกันอะ
แล้วฮีก็หยอดแรงว่าคบกันอยู่นะ

มีคนเตือนมาว่าชีเนี่ย
ก็ไปสอบถามหีปรากฏว่าอีตกใจ

พร้อมบอกว่าเราก็ศึกษาเธออยู่
ซึ่งความจริงมันก็คือการหยอดนั่นแหละ

เพราะทุกวันนี้ฮีก็ยังหาแฟนใหม่อยู่เรื่อยเลย
โดยคนใกล้ตัวฮีเนี่ยเขาเสริมมาว่า
เพิ่มความมั่นใจให้ฟังว่าฮีเนี่ยให้คำจำกัดความ
ตัวเองตอนแนะนำตัวผู้ใหญ่แล้วก็สาวๆว่าคู่จิ้นเป็นเพื่อนร่วมงานที่สนิทไม่มีอะไร
กัน ก่อนจะขอเบอร์ต่อสารสัมพันธ์ต่อมาเนี่ยชีคู่จิ้นก็เริ่มสงสัยว่าเอ้ยทำไม

มาคิดจริงเปิดประตูไปเจอเขาอยู่กับคนอื่นยังร้องไห้ตั้งหลายรอบ อุ้ย หมายถึงเป็นคู่จิ้น แต่กลาย มาเป็นคู่ จริง โอ้ยใครล่ะ ก็คู่จิ้น เล่นละครกันเนี่ยเป็นรุ่นจริงเออคู่จิ้นจนเป็นคู่จริง เสร็จแล้วปุ๊บ เปิด ประตูเข้าไปอุ้ย คนเนี้ย อืม แล้ว ไงนะอ่า อะไป เยี่ยมกัน เจอกับคนอื่น
ใช่คนที่พี่เคยพูด ไม่ จริง อ๋อตอนนั้น เออ โอ้ นานแล้ว ใช่ไหมล่ะ ตอนนั้นก็จิ้นไปจิ้นมาแล้วมันเป็นจริงไง
เห็นไหมคนที่เปิดไปอาจารย์เอ คนน่ะปิดประเด็นเรื่องนี้แล้วนะ
มาเปิดประเด็นเรื่องใหม่ที่พี่มดพูดใครกันเนาะ แล้วแบบว่าไม่มองหน้ากันเลยรู้
ตอนทุกวันนี้ก็คือไม่คุยกันเลยอย่างนี้หรอคะ?
ก็มันก็ไม่น่าจะไม่น่าจะนะ
ไม่หรอกบางทีเล่นละครด้วยกันก็อย่าจิ้นกันเยอะ อย่าจิ้นกันเยอะอะเนาะ
เพราะความจริงมันน่ากลัวกว่า อุ้ย ความจริงมีหนึ่งเดียวด้วย เออ
ความจริงมันน่ากลัวกว่า